การช่วยเหลือว่าที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สิ้นสุดลงในชั่วโมงที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ
แจ้งว่าสามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย

หลังจากนั้นเรือตรวจการชายฝั่งสองสาม
หมู่เรือวังไกลกังวลและตำรวจน้ำ

นับเป็นวินาทีแห่งความโล่งใจและดีใจของทีมค้นหา
หลังรับแจ้งจากทางใต้กงเรือทรัพย์อนันต์ว่า
เป็นผู้ช่วยชีวิตนายบดินรัศมีเทพ
ว่าที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ไว้ในเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที
หลังลอยคอกลางทะเล ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเต็ม
และนี่คือวินาทีที่เรือประมงทรัพย์อนันต์
ส่งต่อนายบดินให้กับเรือตรวจการสองสาม

แต่ด้วยสภาพคลื่นลมแรงจึงต้องใช้วิธีนี้
รับเชือกแล้วก็ไต่เชือกกลับขึ้นมาบนเรือได้ครับ ค่ะเห็นให้ให้ให้อาจารย์ได้ดื่มน้ำทานอาหารอะไรบ้างคะ ก็ในเบื้องต้นเลยครับก็มีมีน้ำแล้วก็พวกอาหารที่ที่ท่านคิดว่าท่าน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

และนี่นับเป็นวินาทีที่ทุกคนเฝ้ารอ
เพื่อได้เห็นนายบดินว่าปลอดภัยจริง
แม้จะมีอาการบาดเจ็บที่ขาและดูอ่อนเพลียบ้าง
แต่รอยยิ้มไม่เคยเลือนไปจากใบหน้า
ทั้งความดีใจที่รอดชีวิตและกำลังใจที่ดี

อันนี้ผมก็พยายามไหว้ไปหาเรือ
คราวนี้คลื่นแรงเรือก็ไปเรื่อย

ว่ายตามเรือก็ไม่ทัน
พอไม่ทันปั๊บทำไปทำมาเรือก็ออกไปเรื่อย

พอไปเห็นคราวนี้ก็ ลอยแล้วฮะ
แล้วคราวนี้คลื่นก็ตีค่อยๆตีออกตีออกตีออกนะ

เห็นบอกว่าอาจารย์เห็นเรือเห็นเฮลิคอปเตอร์ที่ไปช่วยเหลือแล้ว
แต่ว่าโบกมือแต่เขาไม่เห็นเราเนี่ยค่ะตอนกี่โมงคะอาจารย์
เมื่อคืนตอนสักตอนคืนนะฮะสัก สัก
น่าจะสักดึกๆอะครับดึกดึกดึกดึกดึกดึกบังเอิญเรือเอ่อ
พอเห็นเฮลิคอปเตอร์ก็ใจชื้น
ความกรุณานะครับ แล้วก็เป็นห่วงนะครับ
ก็ ออก ตามทั้งหมดเลยนะครับ

ตำรวจน้ำปานบุรี รวมถึงเรือตรวจการชายฝั่ง สองสาม
จากหมู่เรือรักษาการชายฝั่งไกลกังวล

ซึ่งพระเอกของการช่วยเหลือในครั้งนี้
คือเรือประมงทรัพย์อนันต์ที่ต้องส่งต่อนายบดิน
ให้กับเรือตรวจการชายฝั่งเป็นที่เรียบร้อย
จากนั้นก็เดินหน้าออกหาปลาต่อ
ขณะที่นายบดินนั้นขณะนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
และค้างคืนหนึ่งคืนเพื่อรอดูอาการ
ก่อนที่แพทย์จะอนุญาตเดินทางกลับกรุงเทพมหานครในวันรุ่งขึ้น
อริยาโพจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
คุณผู้ชมสามารถฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะของว่าที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในวินาทีชีวิตได้อย่างละเอียดนะคะ
ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐค่ะ